ไปดูความคืบหน้าของคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ

คือเมื่อตอนทุ่มครึ่งของวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาช่วงค่ำเนี่ย
มีคนร้ายขับรถมาที่บ้านหลังนี้ครับ
แล้วก็กราดยิงใส่ที่บ้านเขาที่เขากำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่สามคน
ก็เสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
อีกคนนึงเนี่ยกระโดดหนีทันนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองตะบนสะแก้วอำเภอหนองหง
ที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ
มีคนร้ายสองคนขับรถเก๋งมานะครับ
แล้วคนที่นั่งข้างคนขับก็เปิดประตูลงมา
ราดยิงเข้าไปแบบหมดโม่เลยนะฮะ

ที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่สามคน
มีนางสมหมายที่เป็นเจ้าของบ้าน

อีกคนนึงคือนายคำจันแก้วพรม

กระสุนปืนถูกนายคำจันทร์เสียชีวิต

ส่วนนางสมหมายได้รับบาดเจ็บสาหัส
นายทองคำสามีของนางสมหมายเนี่ย

กระโดดออกนอกหน้าต่างบ้านนะฮะ

ส่วนผู้ที่ลงมือก่อเหตุนั้นตอนนี้นะครับ
คาดว่าจะเป็นลูกชายของอดีต

เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ตอนนี้ญาติทำพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับนายทองคำ ที่เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น
ซึ่งเล่าว่าขณะที่ตัวเองกับภรรยาพร้อมกับผู้ตายกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่หน้าบ้าน
ค่ำวันนั้นเนี่ยฝนตกนะฮะก็เลยย้ายเข้าไปกินในบ้าน
หลังจากนั้นก็มีรถยนต์ของผู้ก่อเหตุที่ขับเข้ามาทางท้ายซอย
แล้วก็เหมือนกับเลยไปหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับรถมากลับรถมาจอดที่หน้าบ้าน
ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นรถคนรู้จักหรือว่าเพื่อนที่จะมาชวนกันไปไหนตามปกตินะครับ
ก็ชะโงกหน้าออกไปดูปรากฏว่าคนร้ายยิงใส่เข้ามาครับตัวเองก็รีบกระโดดหนีออกทางหน้าต่างข้างบ้าน
แต่ว่าภรรยากับน้องชายของภรรยาเนี่ยนั่งหันหลังอยู่ไง
นั่งกินข้าวแล้วก็หันหลังให้ประตูบ้านอยู่นะครับ
ก็เลยถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับสำหรับน้องชายภรรยา
ส่วนภรรยาเนี่ยวิ่งหนีไม่ทันก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
นายทองคำยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะฮะ
รวมทั้งคนที่คาดว่าจะเป็นคนก่อเหตุนะครับ
แต่ลูกชายอาจจะมีปัญหากับคนที่มาก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยพบหน้ากับกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยก็มาเช่าพื้นที่ทำอู่ซ่อมรถ
อยู่ในพื้นที่ที่เขาอยู่กันเนี่ยไม่กี่เดือนเท่านั้นเป็นคนต่างถิ่นนะครับ
ก็เลยขอให้ตำรวจช่วยจับกลุ่มให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าทุกวันนี้คืออยู่กันอย่างหวาดระแวง
กลัวว่าพวกคนก่อเหตุเนี่ยจะมาก่อเหตุซ้ำ
เพราะว่าเคยข่มขู่เอาไว้ตอนที่ลูกชายไปมีเรื่องด้วยว่าจะมาฆ่ายกครัว
ที่เขามาประมาณทุ่มทุ่มทุ่มครึ่งนี่แหละตอนเขาเปิดประตูพ่อก็มอง นึกว่าคนรู้จัก
กันมาชวนไปเล่นตอนที่ขากลับมามันก็หยุดเพราะที่
หยุด ก็จะหยุดอยู่ตรงนี้แหละนี่ มันก็เปิดประตูยิงออกมาเลย ตอนนั้นเรานั่งกันยังไงทำอะไรกันอยู่ นั่งกินข้าวอยู่ข้างในครับ ตอนที่ผมอยู่ข้างใน
คนเจ็บ ยังไม่ทันตายครับ วิ่งไปตายในห้องน้ำวิ่งเข้าห้องน้ำแต่ยังไม่ตาย ไปตายที่โรงพยาบาล
ศพของนายคำจันญาติก็ทำการชาพนักกิจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

เดี๋ยวเราจะมีภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็น
ดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะทางญาติพี่น้องของผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ

เขาก็เลยบอกว่าเหตุการณ์มันอุกอาจมาก
เพราะว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายจริงท้าทายกฎหมาย

แล้วก็กลัวด้วยค่ะว่าคนร้ายอาจจะหวนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
เพราะคนร้ายขู่เอาไว้หลังก่อเหตุว่าจะฆ่าล้างโคตร

มีประโยคนี้ออกมาว่าเดี๋ยวจะฆ่าล้างโคตรเนี่ย
ญาติพี่น้องเขาก็หวาดกลัวนะคะ อยากให้เพิ่นติดตามจับอยู่ล่ะครับ

นายนัทธพงศ์วิชัยดิตหรือตะ

กับทนายความไปมอบตัวแล้วนะคะ
มอบตัวกับพันธ์ตำรวจโทสิทธิชัยสุนารักษ์
รองผู้กำกับการตำรวจภูทรหนองหงษ์

แล้วก็นำตัวไปชี้จุดที่บริเวณบ้านพักที่เกิดเหตุ

และบริเวณอู่รถที่เป็นที่วางแผนกัน
แล้วก็คุมตัวไปชี้รถสองคันที่ใช้ก่อเหตุ

ผู้สื่อข่าวพยายามคุยกับนายนัทธพงศ์ที่ไปมอบตัวนะคะ
แต่ก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลย

ตัวลูกความนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ยืนยันว่ามาในวันเกิดเหตุจริง
แต่ไม่ได้ร่วมวางแผนหรือก่อเหตุ
ไม่ได้ร่วมกับนายพานุกรวิชัยดิตหรือนายนุแต่อย่างใด
ค่ะ ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธไปก่อนใช่ไหมฮะท่าน คือเขาบอกว่า นั่งรถมาเนี่ยไม่รู้ว่าไปทำอะไรเนาะคือไม่รู้ว่า อ่าใช่ใช่ครับ ไม่รู้ว่าในรถจะมาทำอะไร ตอนนี้ตำรวจก็
แจ้งข้อหานายนัทพงศ์นะครับในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้

ปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยผิดกฎหมายนะฮะ
คือแม้ว่าจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ร่วมในการวางแผนหรือว่ายิงเขา
แต่ว่าก็ขับรถมาด้วยกัน
ส่วนนายพนุกรมีรายงานว่าตอนนี้ก็หนีไปอยู่ที่พื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
หรือไม่ก็พื้นที่ใกล้เคียงนะฮะตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ก็จะแกะรอยจากเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ
แล้วก็จะให้ญาติเนี่ยต้องพามามอบตัวนะครับ
คือจากการสืบสวนของตำรวจเนี่ย
ทราบว่าเมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดกันยายน

มีวัยรุ่นที่บ้านหลังดังกล่าว ก็คงจะเป็นลูกชายนะของ เจ้าของบ้านนะครับ
เที่ยวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตัวอำเภอหนองหง
แล้วไปมีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับกลุ่มของนายพานุกรที่หลบหนีอยู่นะครับ
ซึ่งวัยรุ่นในบ้านคนนั้นเนี่ยนะฮะก็ใช้มีด ฟันใส่นายพานุกรแล้วก็ไปโดนญาติของนายพานุกรด้วย

นายพนุกรก็เลยบาดเจ็บแล้วก็โกรธแค้นนะครับก็ถึงขั้นมีการคมขู่กันเอาไว้

บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็อาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

เพราะว่าเขาก็ยังหวาดระแวงมากในตอนนี้

ก่อนที่คนร้ายจะไปกราดยิงเข้าใส่ที่บ้าน

ก่อนหน้านี้ลูกชายของเจ้าของบ้านไปทะเลาะกัน

เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นจากกรณีนายดัมมี่ค่ะ

ไปมีเรื่องกับนายพานุกร

เปิดเป็นร้านซ่อมรถที่อำเภอหนองหง

จากข้อความที่เขาส่งคุยกัน
แต่โดนนายดัมมี่ใช้มีดฟัน

ศูนย์บุรีรำนะคะก็เลยมี
การส่งข้อความไปข่มขู่นายดัมมี่ประมาณว่า
ถึงแม้จะหนีแต่คุณยังมีคนที่คุณรักให้ระวัง
เพราะคนที่คุณไปทำร้ายคือในหัวที่รัก
เนี่ยค่ะซึ่งข้อความคุยกันผ่านทางเฟซบุ๊กเนี่ย
ส่งมาคุยกันก่อนเกิดเหตุแค่คืนเดียวนะคะ
นายนุ ได้วานนายนัทธพงศ์ที่ไปมอบตัวค่ะ
ในนุเนี่ยได้วานให้นายนัทพงศ์หรือนายตะเนี่ยนะคะ
แต่นายนัทพงศ์ยังปฏิเสธข้อกล่าวหานะบอกไม่เกี่ยวนะ
แต่จากข้อมูลของตำรวจบอกว่าร่วมกันคือในนุผู้ต้องหาเนี่ย
วานให้นายนัทพงศ์ไปหาปืนมาเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดค่ะ
มีพยานยืนยันว่านายนัทธพงศ์เอาปืนมาให้กับนายนุนะ
วันเกิดเหตุทั้งสองคนขับรถคนละคัน

อีกคันเป็นรถเก๋งเหมือนกับไปดูลาดเหลากันก่อน
จากนั้นเนี่ยจอดรถกระบะเอาไว้แล้วนั่งรถเก๋งไปด้วยกัน
นายนัทธพงศ์เป็นคนขับ
นายนุเป็นคนยิง
ผู้ต้องหาคิดว่านายคำจันทร์ผู้ตายเป็นนายพานุกร
ที่กำลังมีปัญหากันที่เคยทะเลาะกันค่ะ

แต่จริงแล้วเป็นน้าชายของดัมมี่

เนี่ยยิงถูกนายคำจันทร์สี่นัด

นายทองคำวิ่งหนีออกไปทางหน้าต่างค่ะ

ทั้งสองคนก็ขึ้นรถไปด้วยกัน
เอารถไปจอดทิ้งไว้แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี

คือนายนัทพงศ์เข้ามอบตัวแล้วในวันนี้

หลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี

ตำรวจพยายามแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็กดดันญาติให้เข้ามอบตัว

ทีนี้มาดูภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ค่ะ
จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง เริ่มจากเหตุการณ์ในร้านคาราโอเกะค่ะ นายดัมมี่กับนายนุทะเลาะกันอยู่ในร้านคาราโอเกะนะคะ ช่วงที่ทะเลาะกันนายดัมมี่คว้ามีดฟันนายนุ ตอนนั้นเนี่ยพ่อข
เข้ามาช่วยพ่อของนายนุก็เลยถูกมีดฟันที่แขนจนได้รับบาดเจ็บ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

นายนุก็เลยแค้นดัมมี่ไง

ในนุแค้นก็เลยให้ในตะ
หรือว่านายนัทธพงศ์เนี่ยไปหาปืนให้จะไปล้างแค้น

มาก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านนายดัมมี่อะค่ะ
ก็คือเริ่มจากในนุกับในตะขับรถเก๋ง
ก็ไปวนดูลาดเหลากันก่อนที่บ้านนายดัมมี่เนี่ยรอบหนึ่ง

ในนุกับในตะก็ขับวนรอบที่สองอีก
แล้วก็ไปจอดหน้าบ้านนายนุลงมาจากรถพร้อมปืน

ก็เห็นมาจอดหน้าบ้านนึกว่ารู้จักกัน

เนี่ยค่ะแล้วก็ที่บ้านของนายดัมมี่เขานั่งกินข้าวกันอยู่
มีนางสมหมายคือแม่ของนายดัมมี่

นายทองคำคือพ่อของนายดัมมี่
นายคำจันทร์คือน้าชายของนายดัมมี่
เขาตั้งวงกินข้าวกันอยู่ในบ้าน

นายคำจันทร์ถูกไปสี่นัดเสียชีวิต

นายทองคำกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างได้นะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออุกอาจอะ

นี่คืนนั้นเคราะห์ดีที่ฝนตกนะ

เขาเลยย้ายวงข้าวจากหน้าบ้านเข้าไปในบ้าน

ขับมาถึงกราดยิงเลยไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตทั้งสามคนหรือเปล่า
แล้วคนที่ถูกยิงเสียชีวิตคือเขานั่งหันหลังออกนอกบ้านไงคะ
คือไม่ทันหลบไม่ทันเห็นก็เลยโดนเข้าไปเต็มสี่นัด